สังคมทำไมรุนแรงจังรุนแรงจังนะฮะ
มีการรุมตบคุณป้าคนหนึ่ง
เป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่นะครับ

เข่าทั้งอะไรเข้าไปด้วยนะครับ

ก็จะเห็นภาพเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
กลางวงพี่วินรถจักรยานยนต์นะครับ
ก็มีทั้งกลุ่มคนที่ยืนมุงดูอยู่รอบ
และมีกลุ่มคนบางคนที่ต้องการเข้าไปห้ามนะครับ
ทีนี้ลูกสาวของคนที่ถูกรุมตบ

เพราะว่าสวมเสื้อเอี๊ยมแบบนี้นะครับ
ลูกสาวของคุณป้าเนี่ยอธิบายบอกว่าพวกเขายกพวกมาตบแม่หนูเพราะหาว่าแม่เนี่ยไปแจ้งจับเขาในคดีค้ายา
เหตุเกิดตรงแอร์พอร์ตลิงก์ไปแจ้งความไว้แล้วแต่คดีไม่คืบหน้าหนูมีคลิปหลักฐานแบบนี้ขอความเป็นธรรม
วินรถจักรยานยนต์ก็ยืนล้อมหน้าล้อมหลัง
แทนที่จะห้ามปรามและช่วยแม่หนูนะครับ
ทีมข่าวได้ติดต่อพูดคุยกับคุณป้าที่ถูกตบถูกทำร้าย
คุณป้าชื่อว่าคุณป้าเพ็ญอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้ว

ผู้หญิงคนที่ก่อเหตุป้าเคยจ้างมาช่วยให้ขายดอกไม้
แต่ช่วงหลัง ป้าเป็นหนี้
ป้าก็เลยไม่ได้จ้างผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ
วันเกิดเหตุคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
มันก็ผ่านมาหลายวันแล้วล่ะเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ
ตอนนั้นป้ากำลังขายพวงมาลัยดอกไม้

ผู้หญิงคนนี้พาแม่และพาพวกมานับสิบเลย

หาว่าป้าไปแจ้งความให้มาจับเขาเรื่องยาเสพติด

แม่เขาเข้ามาตบตีป้าก่อนเลย
ก่อนที่ลูกสาวคือคนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
จะเข้ามาทั้งตบทั้งจิกทั้งตีทั้งต่อยทั้งเตะ

ป้าน่วมไปทั้งหมดเลยนะฮะน่วมไปทั้งตัวทั้งหัวเลย
เพ็ญยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนแจ้งตำรวจให้ไปจับเขา
เรื่องของยาเสพติดอะไรตามที่เขาพูดนะฮะ
เพราะวันป้าเองก็ขายดอกไม้ทำมาหากิน
จะเอาเวลาที่ไหนไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นไปแจ้งตำรวจ

ป้าก็ต้องจ่ายเงินให้กับคนถ่ายไป ห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ
ป้าไม่รู้หรอกว่าเขาถูกจับแต่รู้ว่าเออถูกจับเล่นไพ่หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจเลยลูกป้าไม่ได้สนใจ วันนั้นป้าเก็บร้านตอนเก้าโมงเช้าเพราะเทศกิจมาตรวจ เส้นทาง ป้าก็เดิน ครับผม
ไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็เดินออกไปแม่เขาก็ด่าป้าป้าก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นพี่
มึงไม่ต้องมาเรียกกูพี่เขาว่าลุมเลยลูกแล้วแม่เขาตบก่อน อ๋อเขาเอาแม่เขามาด้วย
ประมาณสักกี่คนได้ครับคุณแม่ อู้เป็นสิบลูก เนี่ยพอป้าคุยกับนักข่าวของเราป้าก็เหมือนจะร้องไห้
นะเสียงป้าเนี่ยสะอื้นเลยคือป้าบอกว่าเจ็บทั้งตัว
และที่สำคัญกว่าก็คือเจ็บใจนะฮะ
เพนบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับตัวเธอเองทั้ง
สนมักกษันเจ้าของพื้นที่ก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อให้รัฐกลุ่มและจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย

มีคลิปนี้แล้วก็เอาไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ